คนมีประสบการณ์กล้างปลาติดคอ

ปั้น กลืนไปให้มันเกี่ยวก้างลงไปหรือ กินกล้วยก็ได้อ้าว ไม่ได้เหรอ
คุณหมอบอกหยุดความเชื่อนี้ซะ
เพราะมันจะกลายเป็นว่าจะทำให้กล้างปลาทิ้มลงไปลึกกว่าเดิม

ถูกต้องหรือบางทีทำให้กล้างปลาหลุดลงไปทิ้มในจุดที่ไกลกว่าเดิม
แล้วจะหาไม่เจอเหมือนเคสนี้ครับ
หมอเตือนแชร์เคสอุทาหรณ์ก้างปลาติดคอและไม่ควรทำวิธีการที่เอาข้าวเหนียวปั้นๆและกลืนลงไป
ภาควิชาโสดคอแล้วก็นาศิกวิทยานะครับ
คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลประมาธิบดี
เพื่อให้ความรู้และแนวทางในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นโดยเฉพาะคนที่ไปเจออาการก้างปลาติดคอ
แล้วความเชื่อที่บอกว่ากินข้าวเหนียวเป็นก้อนกลืนลงไป มันจะดึงก้างออกไป เออ
คุณหมอบอกว่าไม่ถูกต้องนะคะอย่าทำ
คุณหมอเอานำภาพกล้างปลาที่ติดอยู่ในคอของคนไข้รายหนึ่งมาเป็นตัวอย่าง
คือลักษณะของกล้างปลาเนี่ยแล้วก็จุดที่กล้างปลาปักอยู่เนี่ยมันคือหลังฝาปิดกล่องเสียงของคนไข้
คุณผู้ชมนะฮะพร้อมบอกว่ากินปลามระวังก้างนะคะ
กล้างติดคออยากกลืนข้าวเป็นปั้นเป็นปั้นเป็นก้อนลงไปหรือว่าเป็นกล้วยลงไป
เพราะมันทำให้กล้างปลามันปักลึกกว่าเดิมแล้วคุณหมอจะหายากมากขึ้น
คือเราไม่รู้นะคุณผู้ชมว่าไอ้การที่คุณกินข้าวเหนียวเป็นปั้นเข้าไปมันจะทำให้กล้างปลาถูกเกี่ยวลงไปหรือมันลึก
หรือมันจะโดนแบบน้ำหนักถมให้มันลึกกว่าเดิมก็ได้
อาจจะไปปักในหลอดอาหารอีกก็ได้
เพราะกล้างปลาบางทีใหญ่เล็กมันไม่เท่ากัน

บอกเออจริงเคยเจอประสบการณ์
แล้วก็มักจะได้ยินคำที่เขาแนะนำกันมาเนอะ
ถ้ากล้างปลาติดคอให้ปั้นข้าวเหนียวเป็นก้อนกลมแล้วกลืนเข้าไป

หรือง่ายสุดก็คือกลืนน้ำใช่ไหม
แบบดื่มน้ำเยอะให้มันแบบไหลลงไป

แต่บางทีแบบทำทุกอย่างแล้วมันยังรู้สึกเจ็บอยู่
นั่นหมายความว่ามันยังคงคาอยู่ที่คอนะครับ
อันนี้ก็ระวังเอามาฝากคุณผู้ชมนะฮะ
คุณหมอเขาฝากเตือนเอาไว้แบบนี้นะครับ ค่ะ
บางทีเราก็ไม่รู้เลยเนาะวิธีที่เราใช้มา